คือเป็นคู่เขยกันมานานนะฮะ
แต่ว่าคู่เขยคู่นี้เป็นคู่แค้นกันมานานเหมือนกัน ค่ะ
ปีที่มีปัญหากันเกี่ยวกับเรื่องของไก่

จนทำให้เขาเนี่ยโอ้โหบาดหมางกันมาตลอดนะครับ
และท้ายที่สุดคู่เขยคนหนึ่งเมาด่าอีกฝ่าย
จนกระทั่งเกิดการยิงกันตายนะครับ
เหตุการณ์นี้เป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานนะครับ
ปัญหาความขัดแย้งมากว่า ยี่สิบ ปี
ระหว่างคู่เขยที่เป็นอดีตทหารทั้งคู่

หลังร้อยโทสุรเดชบุญสังอายุ หกสิบสอง ปี
เขยผู้พี่ใช้อาวุธปืนขนาดเก้ามอมอ
กระหน่ำยิงจ่าสิบเอกเสนีโรจน์พรอายุ เจ็ดสิบสอง ปี
ซึ่งเป็นเขยผู้น้องเสียชีวิตคาบ้าน
ในตำบลผาจุกอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์
สภาพศพถูกยิงห้านัดเข้าที่บริเวณขาขวาสองนัด
ขาซ้ายหนึ่งนัดและกลางหลังสองนัด
กระสุนทะลุแก้มด้านซ้าย
หลังก่อเหตุร้อยโทสุรเดชไม่ได้หลบหนีไปไหน
นั่งรอตำรวจภายในบ้านพักเพื่อมอบตัว
พร้อมอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุ

ตนเองกับสามีนั่งคุยกันอยู่หน้าบ้าน
พี่เขยที่มีอาการคล้ายคนมึนเมาได้โวยวาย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

ความปลอดภัยเนี่ย เหมือนกับว่าเราจะไม่มีเลย
ญาติของผู้เสียชีวิตและผู้ก่อเหตุที่บ้านอยู่ติดกันบอกว่า
ปมปัญหาของทั้งคู่เริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้า
เพียงเพราะไก่ที่ผู้ก่อเหตุเลี้ยงไว้
บินข้ามฝั่งมาเหยียบปูนที่เพิ่งเทบริเวณบ้านของผู้ตาย
จนมีรอยเท้าไก่เป็นจำนวนมาก
ทำให้มีปากเสียงกันมาตลอด ยี่สิบ ปี
มมานานแล้วเนอะตั้งแต่สมัยที่ปีสามห้าลูกยังอยู่ในท้องเลยค่ะและทีนี้ เหตุการณ์
นี่คือมันแบบพี่รู้อย่างเดียวว่าเขาเทพื้นบ้านเขาแต่พี่คนโตนั่นคือมีบ้านอยู่แล้ว
แต่คนกลางนี่เขาอยู่กรุงเทพกันแล้วเขาก็เทพื้นรอบบ้านไว้เพื่อเขาจะมาอยู่บ้านทีนี้จังหวะไก่มันก็บินข้ามกำแพงมา แล้วก็มันก็มาโดนที่ปูนที่เทใหม่มันก็มีรอยตีนของไก่เนาะพี่ก็เลยว่า รู้แค่นี้นะตั้งแต่นั้นเขาก็เก็บสะสมเล็กน้อยอย่างนั้นนะ

มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดม่อนผาจุกอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์

และจะมีพิธีชาปนกิจในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ ส่วนทางคดีตำรวจได้แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา มีเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต ยิงปืนในเมืองหมู่บ้านหรือที่
ชุมชนโดยไม่มีเหตุอันควรโดยร้อยโทสุรเดชผู้ก่อเหตุ
ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
ตำรวจเตรียมส่งตัวฝากขังพรุ่งนี้
ปิยชาติคงถิ่นข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน